โนรูเข้าไทยเนี่ยสามชั่วโมงแล้วนะฮะ

จากทุ่มหนึ่งตอนนี้ถึงสี่ทุ่มแล้วนะครับ
นี่ฮะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
อยู่ที่อุบลราชธานีที่วารินชำราบ

ณขณะนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มตรงนะครับ
ซึ่งตามเวลาคาดการณ์ของหลายที่นั้น
เวลานี้คือศูนย์กลางของพายุโซนร้อนโนรู

ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบด้วย

แต่น้ำที่มากับพายุคุณผู้ชมครับ
เริ่มไหลเอ่อเข้ามาท่วมภายในเขตเทศบาลวารินชำราบแล้ว

ภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้คือถนนกันทราลักษณ์
ซึ่งเป็นถนนสายหลักที่ตอนนี้เรียกได้ว่า
ฝากฝั่งนั้นจมไปกับน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก่อนหน้านี้รถเก๋งของทีมข่าวนั้น

ต้องคอยลุ้นว่าจะดับกลางทางหรือไม่

ตั้งแต่บริเวณแยกตรงจุดนี้ไปจนถึงแยกหนองตาโผน
ซึ่งประมาณหนึ่งกิโลเมตรคุณผู้ชมโดยตอนนี้
เพราะว่ายังไม่สามารถเอารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่บริเวณภายในห้างนั้นออกมาสู่ด้านนอกได้
เพราะว่าน้ำนั้นท่วมถนนไปเต็มที่เรียบร้อยแล้วโดยน้ำนั้นเริ่มเอ่อท่วมถนนมาตั้งแต่ช่วงประมาณสองทุ่ม
และจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆมากกว่านี้ซึ่งบริเวณนี้สายเริ่มท่วมตั้งแต่กันทรลักษณ์ยาวไปถึงแยกหนองตาผล
อย่างที่บอกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรคุณผู้ชมครับซึ่งหากน้ำยังไม่ลดระดับลง
คาดว่าพรุ่งนี้ทั้งรถใหญ่และรถเล็กนั้นจะไม่สัญจรผ่านไปมาได้นั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เทศบาลวารินชำราบและทีมข่าวนั้น
ได้เข้าไปช่วยเหลือคุณยายท่านหนึ่งที่ร้องขอความช่วยเหลือมานะครับ
ท่านคุณยายนั้นต้องการที่จะย้ายออกจากบ้านเพราะก่อนหน้านี้น้ำไม่ได้ท่วมเข้าบ้าน
แต่หลังจากที่ฝนตกลงไปเมื่อช่วงค่ำทำให้น้ำนั้นเริ่มไหลเอ่อเข้ามาท่วมภายในบ้านแล้ว
ทำให้ต้องขอความช่วยเหลือและขนของหนีน้ำกันกลางดึกไปอยู่ศูนย์อพยพ
พร้อมกับหลานสาวอีกสองคนซึ่งเจ้าตัวบอกว่าทีแรกไม่คิดว่าฝนจะตกหนักขนาดนี้
และน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจากตอนกลางวันซึ่งไม่มีน้ำท่วมถึงบ้าน
ซึ่งยายบอกว่าอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว ส่วนใหญ่มีแต่แนวน้ำหลากท่วม
เคยเจอพายุครั้งสุดท้ายเมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อน และมาเจอพายุโนรูลูกนี้อีกครั้ง

พอดีมันมาเร็วขนาดเลย บ่ อยู่บ่ได้แล้ว
ยายไปว่ารถอยู่วังแรงมันบ่มี
ยายก็เลยกลับไปปุ่นบัดนี้หลานก็แล่นไปเอิ้นอีก

โอ้ยตาย

ปีหกสองก็เกือบท่วมตารางโหวต ยายอยู่หันเกือบท่วมยังน้อยเดียวครูบาเอิ้นยายขึ้นไปอยู่เทิงยายก็บ่ขึ้น คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากเขตเทศบาลวารินชำราบแล้วภายในเขตเทศบาลนครอุดรขออภัยครับนครอุบลราชธานีก็ไม่รอดครับคุณผู้ชมครับ
ผมได้เข้าไปสำรวจภายในตัวของเขตเทศบาลเมืองอุบลราชธานี

พบว่าตอนนี้น้ำเริ่มไหลเอ่อเข้าท่วมถนนทั้งสองฝากฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ท่วมทั้งขาเข้าและขาออก
ระดับน้ำนั้นประมาณ สามสิบ เซนติเมตร
และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
ตอนที่คุณผู้ชมครับตอนที่ผมไปมานั้น
รถเล็กยังสามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ
แต่น่าเป็นห่วงว่าหากพายุเข้ามาแบบเต็มที่ภายในคืนนี้แล้ว
เขตเทศบาลนครอุบลราชธานีตรงนี้จะวิกฤตหนัก
ที่จะทำให้รถไม่สามารถเคลื่อนผ่านไปได้
ซึ่งตอนนี้ทั้งรถเล็กและรถใหญ่นั้น
ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก
เนื่องจากบางจุดนั้นไม่มีไฟฟ้า
และทำให้น้ำที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้น
อาจทำให้เกิดอันตรายกับคนที่ผ่านตรงจุดนี้ด้วย
คุณผู้ชมครับณตอนนี้ระดับน้ำภายในเขตเทศบาลวารินชำราบนั้น
เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยเรื่อยนะครับซึ่งถนนตรงนี้คือถนนกันทรลักษณ์
ที่จะพุ่งหน้าไปสู่แยกหนองตาโพนซึ่งจุดนั้นประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ตอนนี้นั้นทำได้แค่เพียงรถกระบะลักษณะแบบนี้
ที่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
อย่างที่ผมบอกพนักงานหลายคนของห้างสรรพสินค้ายังคงรออยู่หน้าร้าน
ที่จะกลับบ้านอีกส่วนหนึ่งก็คือร้านลวงที่อยู่บริเวณด้านข้าง
คุณผู้ชมครับณตอนนี้มีการกั้นกระสอบทรายซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้า
ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะไม่ให้น้ำนั้นไหลเอ่อเข้าไปท่วม
ภายในบ้านและจะสร้างความเสียหายที่เกิดขึ้น
ในวันนี้ต้องจับตาคุณผู้ชมครับภายหลังจากที่พายุโนรูพัดผ่านเข้ามาอย่างเต็มรูปแบบแล้ว
ระดับน้ำจะเพิ่มสูงมากแค่ไหนซึ่งพรุ่งนี้ชาวบ้านบอกว่า
สถานการณ์ตรงนี้ต้องจับตาดูอีกครั้งและคาดว่าพรุ่งนี้นั้น
ทางเจ้าหน้าที่จะเข้ามาช่วยเหลือนั่นเองครับ
รายงานสดจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ขอบคุณครับคุณภูริพัฒน์ครับนี่สถานการณ์ล่าสุดนะฮะ
คือถ้าเราดูภาพถ่ายจากเรด้าจากดาวเทียม
ของพื้นที่อุบลรัชธานีท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ

ฝนใช่ไหมคะไม่ใช่ว่ารอดนะสีเขียวเหลืองเนี่ย

นี่ฮะ เห็นไหม
โอ้โหกำลังเคลื่อนตัวเนี่ย

โอ้โหยิ่งสีเหลืองสีแดงนั่นคือหนักเลยนะ

ท่านผู้ชมครับนอกจากอุบลรัชธานี

อำนาจเจริญนะฮะ วันนี้

แล้วก็นี่คือค่ำวันนี้นะครับ

โนรูเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งไทยได้สามชั่วโมง
ตอนนี้พื้นที่ก็เตรียมพร้อมรองรับเอาไว้ก่อน
กระสอบทรายเครื่องสูบน้ำต่างนะครับ
ลำห้วยต่างระดับน้ำตอนนี้ก็เพิ่มสูงขึ้น
แล้วพบว่ายังไหลลงสู่ลำเซบายไปรวมกับแม่น้ำมูลด้วยนะครับ
ก็เลยต้องเฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำมูลที่ไหลผ่านจังหวัดอุบลรัชธานี

ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเนื่องมาถึงจังหวัดอำนาจริงนะครับ
อ่างเก็บน้ำในพื้นที่อำนาจเจริญห้าอ่างตอนนี้นะฮะ
ปริมาณน้ำเต็มความจุแล้วนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ย
น้ำจะทะลักเข้ามาถึงบ้านหรือเปล่า

กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าศูนย์กลางพายุ
จะเคลื่อนตัวผ่านทางอีสานเนี่ย

แล้วไปยะโสธรร้อยเอ็ดมหาสรคามขอนแก่นชัยภูมิ
ก่อนจะเคลื่อนตัวเข้าพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
ซึ่งขณะนี้เกือบทุกจังหวัด

ส่วนแนวโน้มของพายุโนรูนะครับ
อาจจะอ่อนตัวลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะฮะ
แต่คาดว่าจะอยู่ในไทยเนี่ยใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ